มีประชุมคณะรัฐมนตรีที่ทำเนียบรัฐบาลนะครับทุกผู้ชมครับ
ก็แน่นอนว่าทั้งบิ๊กตู่บิ๊กป้อม

แม้ท่านจะประกาศวางมือทางการเมือง
แต่ว่ายังเป็นนายกรัฐมนตรีที่ต้องทำหน้าที่อยู่นะฮะ

วันนี้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาประชุมคอรมอนะครับตอนที่ เดินมาระหว่างตึกเนี่ยนะฮะ
เพื่อจะมาร่วมประชุมเนี่ยนะครับผู้สื่อข่าวก็พยายามนี่ฮะไปสอบถามนะครับ
โดยเฉพาะกระแสข่าวที่บอกว่าจะมีการเสนอชื่อบิ๊กป้อมพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ
หัวหน้าพักพลังประชารัฐแคนดิเดตนายกของพลังประชารัฐเนี่ย
ขึ้นโหวตเป็นนายกแข่งกันเพื่อผ่าทางตันทางการเมืองด้วย
ก้าวข้ามความขัดแย้ง นี่นะฮะว่าจะเห็นด้วยหรือไม่อย่างไรตรงนี้นะครับ
พลเอกประยุทธ์ไม่ตอบนะฮะบอกไม่ได้คุยไม่ได้พูดไม่ได้คุยอะไรกับบิ๊กป้อมอะไรทั้งนั้น
การเมืองจะไปง่ายขึ้นนะครับ นักข่าวก็ถามบอกหากเพื่อไทยเนี่ยเขา ต้องมาเป็นฝ่ายจัดตั้งรัฐบาลแทนก้าวไกลเนี่ย
มันจะทำให้การเมืองไทยเดินไปง่ายขึ้นหรือไม่ พลเอกประยุทธ์บอกว่าไม่ทราบเหมือนกัน
ไม่ทราบสิจ๊ะ ก็ไม่เกี่ยวข้องอะไร นายกไม่ได้ไปยุ่งเกี่ยวอะไรอยู่แล้ว
นักข่าวก็ถามอีกนี่เดินไปถามไปนี่ฮะ ว่าเอ๊ะท่านพลเอกประยุทธ์ท่านจะช่วยพูดคุยกับสวให้ไหม
เพราะถูกมองว่านายกเนี่ยเป็นคนจัดตั้งสวขึ้นมาในฐานะหัวหน้าคณะคอสช.
พลเอกประยุทธ์ก็ยืนยันนะครับว่าสวเขาก็มีวุฒิภาวะของเขา คงไม่ต้องไปสั่งการอะไร
จะตกมาที่ชื่อของพลเอกประวิตร ไม่ได้คุยไม่ได้คุยไม่ได้คุย คิดว่าเป็นเพื่อไทยจะเดินการเมืองจะไปง่ายขึ้นไหมครับ ไม่ทราบสินะ ก็ไม่เกี่ยวข้อง
ไม่ต้องดันนะ นายกไม่ได้ไปยุ่งเกี่ยวอะไรอยู่แล้ว วางมือเลยจริงๆนายกจะช่วยคุยกับสวเพราะว่าเขามองว่านายกเป็นคน มีวุฒิภาวะแล้วมั้ง
เดียวกันนะครับพลเอกประวิทย์วงสุวรรณนะครับทุกผู้ชมครับรองนายกมนตรี

วันนี้ก็มาประชุมคอรมอนะครับอ่า
ตอนที่มาถึงที่ธรรมเนียบรัฐบาลตรงนี้นะครับทุกผู้ชมครับ
นักข่าวบอกดูสีหน้าท่าทางท่านก็ดูยิ้มแย้มอารมณ์ดี
อ่านี่ตอนลงจากรถนะครับ หลังจากประชุมครม.เสร็จ
ผู้สื่อข่าวก็รอสอบถามนะฮะบิ๊กป้อมพลเอกประวิทธิ์
กระแสข่าววันนี้ยังมีใช่ไหม แต่ท่านยิ้มแย้มจริงๆพี่อุ๋ยดูสิเดินยิ้ม
คนก็บอกนี่แหละจะมาเป็นนายก
แต่ท่านไม่ตอบอะไรเลยนะ นี่นี่ไม่ตอบใช่ไหม
ตอบนะ นั่นเสียง คุณตายสิริวัณรักษัตริย์
ผู้สื่อข่าวของเราพยายามถามบิ๊กป้อม ลองดูบรรยากาศตรงนี้หน่อยนะฮะ
มีชื่อของท่าน นาย ท่าน ประวิตรเสนอชิงนายกอันนี้คือเป็นยังไง บ้างคะถ้าฟังแล้วเสียงคนเชียร์หลายคน เป็นยังไงบ้างคะ เป็นนายก ชิง นายกค่ะพร้อมไหมคะพร้อมไหมคะเพราะว่าหากเพื่อ ไทยเขาฝ่าทางตันไม่ได้อะค่ะ ในกรณีที่ลอยลอยแพ ก้าว ไกลในกรณีที่ลอยแพก้าวไกลไปเป็นฝ่ายค้านลุงป้อมพร้อมพร้อมเป็นนายก คนกลาง ที่จะฝ่า ทางตันไหมคะระหว่างเพื่อไทย ตอบสักนิดนึง วันพรุ่งนี้จะโหวต นายก แล้ว ยังไง ดีคะ ยังไงยังไงดีคะท่านประวิตรคะ เมื่อเช้า
ยิ้มตอนนี้จะยิ้มอย่างเดียวเลยเหรอคะ ยิ้มนี่คือยังไงคะตามนั้นเลยใช่ไหมคะ ส่งสัญญาณ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณนะครับทุกคน นี่เป็นยังไงล่ะ นักข่าวถามแบบถาม
เยอะมากเลยเป็นนายกคนกลางใช่ไหมคะผ่าทางตันให้กับการเมืองใช่ไหมคะ ยิ้มนี่คือยอมรับใช่ไหมคะ มีบอกคนมีคนเชียร์หลายคนนะ คนเชียร์หลายคนนะ ค่ะ แต่ท่านไม่ตอบอะไรเลยนะคะก็ยิ้มอย่างเดียวจริง แต่วันนี้หลายพรรคการเมืองในซีกของหนึ่งร้อยแปดสิบแปดเสียงเขาก็ยืนยันว่าเขาก็ไม่ได้สนับสนุนรัฐ